ลายกระหนกสามตัวเป็นแม่ลายไทยที่สำคัญอย่างยิ่งประกอบด้วย
เหงา หรือเรียกว่ากระหนกตัวเดียวอยู่ส่วนล่างมีโครงสร้างที่ม้วนคว่ำหน้าลงแสดงความรู้สึกเศร้าๆ
ตัวประกบคือส่วนที่สองอยู่ด้านหลังตัวเหงา
ตัวยอดหรือเปลวคือส่วนปลายสุดที่สะบัดไว้คล้ายเปลวไฟ
ทั้งสามส่วนนี้รวมเรียกว่ากนกสามตัวซึ่งเขียนได้แตกต่างหลายแบบแบ่งละเอียดออกไป เช่นกนกเปลวกนกใบเทศและกนกหางโต
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน